อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะคะเพราะว่าเป็นการ
แบบว่าช่วยเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะก็ก็ช่วยเสริมรายได้ให้กับเกษตรกร
ด้วยค่ะ ฝากแม่นะอะ งานตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนยังไงครับ คนได้มาชมกันที่ไหนยังไงครับพี่ อะ ก็มาช
มีทั้งหมดกี่วัน สี่ วันก็เต็มที่เลยนะครับ
ตรงนี้ก็จะหอมไปหมดนะครับ เดินเข้าห้างนี่ก็อื้อหือ
ใครเดินผ่านตรงนี้รับรองครับว่าต้องแวะแน่ๆ
ใช่ไหมสิ ใช่แล้วจ้ะ อินเสิร์ตนิดนึง พี่ซูซี่ขาแบบว่าลูกสาวคุณแม่
กระเทยอะไรเงี้ยชาวสีม่วงเขาแบบว่าแซว

นางงามอะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นยังไง เอ่ออายุเกินแล้วค่ะ จริงๆเคยคิดเรื่องพวกนี้บ้างไหมครับ แต่เด็กตอนเด็กก็มีคนชวนนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่อยากให้ทำเหมือนกัน
มันไม่ใช่สไตล์เรามากกว่าค่ะ
ก็ไม่ใช่สไตล์ของเรานะคะ อืม แต่จริงๆหลายคนแบบว่าเชียร์ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นไปได้อย่างเงี้ยเรา
ก็ขอบคุณมากนะคะที่แบบว่า อุตส่าห์นึกถึงเราเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละตอนนี้อายุเกินแล้วจ้ะ
ค่ะ ก็คือได้หลายแบบอะค่ะ หนูว่าหน้าหนูได้หลากหลายได้ทุกสไตล์
อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ที่ผ่านมาเราใส่ชุดไทยบ่อยอะไรอย่างงี้ด้วย ค่ะ น่าจะใช่น่าจะใช่
ด้วยเนอะใช่ รู้สึกยังไงกับการประกวดนางงามบ้างครับคึกคักอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น
เป็นงานอีกแบบนึงนะ
ค่ะอืม จริงๆก็คือไม่ถนัด

แบบเนี้ยจ้ะเออใช่ชุดไทยหรือไม่ก็แบบเป็น
ขอฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ เดือนหน้าจะมีนิตยสาร Wedding สาม เล่ม

ก็ของ wedding เหรอคะเออยังจะยัง
เขาบอกว่าหน้าหน้ามันแบบว่าเข้ากับชุดเข้ากับสไตล์คอนเซปต์ของเขา

งานที่เป็นแบบต้องใส่ชุดแต่งงานอะไรพวกนั้น

ริง เจ้าสาวในฝันของพี่ซูซี่เป็นแบบไหนเคยคิด
คือมันมีหลายสไตล์มากตั้ง
ตอนเด็กเนี่ยเราอยากจะใส่เป็นแบบ เอ่อ
มีสไตล์แบบแฟนตาซี

คือเราเราได้ลองชุดหลายชุดเหมือนกัน
แล้วก็มันมีแบบให้เลือกเยอะมากอะ
ก็ต้องลองดูอีกทีว่าจะเอาแบบไหนดีนะ
เออ แต่ก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะแต่งขึ้นมาบ้างไหมครับพอถ่ายบ่อยๆ เออก็

ชิลๆไม่ไม่ไม่มีกำหนดค่ะไม่มีกำ

กับการได้ใส่ชุดสวย
ใช่ค่ะสามเล่มจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเกิดหนังคนนึงว่าเป็นปีทอง
ครับ แต่คนมองว่าเป็นปีทองรู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีครับ

มันก็คือของทุกคนที่ทั้งทีมด้วย

แล้วก็ขอบคุณกับทางพี่ใหม่
ผู้จัดนักเขียนพี่แดงโอ้ทุกคนน่ะมันก็คือ happy กันหมดครับ
ผมว่าด้วยด้วยงานเนี่ยหมายถึงว่าเรื่อง happy เนี่ยเราก็ happy ทุกปีอะ
เพราะเราก็ทำงานกันเราก็ทำงานกับทุกคน
ก็เหมือนกับทุกกองละครนะนะแต่ว่ากับผลงานออกมาด้วย
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยของเราของทุกคนกับการผ่าฝนผ่านแดดผ่าน
แต่ละแต่ละฉากที่ถ่ายออกมันใช้เวลานานมากด้วยด้วย prop ด้วยพี่ใหม่ด้วยชุด
มันถือว่าเหนื่อยแล้วมันรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้สึก อิ่มแล้วคุ้มอะ
มันรู้สึกแบบเออดีอะที่คนเขาชอบแล้วมา rerun เวอร์ชันสอง
คนก็ยังติดตามชมกันอยู่อีกโดยที่ว่าเราไม่ได้ไปถ่ายอะไรเพิ่ม
เขาก็คือเอาซีนที่เขาตัดต่อไปเนี่ยเพื่อที่จะมา edit ทำใหม่ด้วย
แล้วก็ไปต่อได้อีกมันก็เลยแบบเออเขาเก่งจริงๆ หลังจาก
แต่ว่าอันนี้เราก็ให้ผ่านทางผู้จัดการ
เพราะว่าถ้ามันแปลกมากเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนตัดสินนะ
คือถ้าแปลกมากเนี่ยพี่ก็จะไม่ไม่บอกนะ
บอกโอเค อย่างเห็นโฆษณาตัวล่าสุดก็แบบว่าค่าตัวก็พุ่งพล่านเหมือนกัน อ่าใช่
ที่เราตัดสินใจมาทำงานกันแล้วก็ความต้องการของเขา
แล้วความตั้งการของผมเนี่ยมันมันเหมาะเจาะกันพอดี
แล้วก็เข้าใจกันแล้วผมก็เลยรู้สึกแบบเออมันมันลงล็อกฮะ
ความจริงเรื่องอัพมากขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้อยากที่จะให้มันอัพมากขึ้นเยอะไปไปไปกว่านั้น

เพราะว่าถ้าเราขึ้นรอช่วงนี้เวลาเราไม่มันก็ลงลงแล้วมันก็
ขอบคุณมากครับพี่หลุย insert